คราวนี้ภรรยาน้อยใจสามีสามีเอาแต่ทำงาน
คิดว่าสามีไม่รักไม่สนใจเลยไปดื่มเหล้าประชด
ดื่มอย่างเดียวไม่พอเมาแล้วก็ไปขโมยมอเตอร์ไซค์คนอื่นค่ะ
ออกมาขี่เท่านั้นยังไม่พออีกไปเกิดอุบัติเหตุ
โอ้โหได้รับบาดเจ็บแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่จะเอาตัวไปโรงพยาบาล
เธอก็ไม่ยอมค่ะเดี๋ยวดูนาทีช่วงนี้หน่อยนะคะ แล้วไปกินเหล้าที่ไหนมาเนี่ย รอ เครียดเรื่องอะไร?
โอ้โหด่าไปถึงสามีเลยนะสามีนี่เป็นตำรวจเหรอ?
ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวอันนี้ต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงเหมือนกัน
แต่เอาเป็นว่าที่แน่เธอบอกว่าอยู่ในสภาพแบบนี้
เพราะว่าน้อยใจผัวไม่สนใจมัวแต่ทำแต่งาน
ก็เลยไปดื่มเหล้าประชดซะเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพยายามที่จะควบคุมตัว
นางสาวมะลิวัลเฮงทรัพย์อายุสามสิบสองปี
ดูตามเนื้อตามตัวเธอเนี่ยมีรอยถลอกได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์พลิกคว่ำ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐบางนาตราด
ขาเข้าชนบุรีที่บางปะกงฉะเชิงเซานะคะ
ทีนี้อาการเธอเนี่ยพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้ว
เอะอะโวยวายแล้วไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ทำแผลให้ด้วย
ทีนี้เธอบอกแค่ว่าดื่มเหล้ามาไงคุณผู้ชม
สาเหตุที่ต้องไปดื่มเหล้าประชดสามี
สามีไม่รักเธอทำแต่งานทำงานเยอะทำงานหนัก
แล้วก็ไม่สนใจเธอทีนี้มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ออกมาเนี่ย
ก็ไปขโมยของคนอื่นออกมาขี่เหมือนกันอ่าทีนี้กู้ภัยทำยังไงอะ
ต้องประสานตำรวจให้มาช่วยค่ะตำรวจมาถึงเนี่ยอู้
กว่าจะเกลี้ยกล่อมกันได้คุยกันไปเกือบชั่วโมงอะค่ะ
หลังจากนั้นก็นำตัวเธอเข้ามาข้างทาง
ซึ่งตัวเธอเนี่ยยอมให้ทำแผลนะรอบนี้ตอนที่ตำรวจมา

แต่พอจะเอาตัวเธอไปโรงพยาบาลเธอไม่ไปค่ะ
สุดท้ายก็ต้องประสานให้เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่เธอไปขโมยมาเนี่ยนะ
คือมาเอารถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แล้วเจ้าของมอเตอร์ไซค์ไม่เอาเรื่องนางสาวมะลิวัลด้วย

เจ้าหน้าที่เขาก็พอเห็นทำแผลอาการดีขึ้นแล้ว
ตัวเธอเธอก็ขอตัวกลับไปที่วัดนิยมยาตรา
ซึ่งวัดนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรประการ
เป็นพื้นที่รอยต่อฉะเชิงเศร้า
โอ้เนี่ยตอนเดินยังเดินเซอยู่เลยนะคะ